มาดูวิถีชีวิตเมื่อช่วงที่แล้วเกินไปแล้วนะคะ
ดูเผ่าลีซอไปแล้วนะคะทีนี้มาดูกะเหลี่ยงกันบ้างนะคะ
ซึ่งอาศัยอยู่ในอำเภอลีจังหวัดลำพูน
เป็นชาวกะเหลี่ยงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะที่สำคัญ
ชาวกะเหลี่ยงกลุ่มนี้นะคะชอบทำบุญตักบาทเข้าวัดเป็นประจำ
ที่สำคัญนะคะเป็นมังสวิรัติด้วยไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ
เพราะว่าศรัทธาในคำสอนของครูบาชัยวงศา
ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีเลยค่ะ
กองไฟถูกก่อขึ้นในช่วงเช้าของฤดูหนาว
ในหมู่บ้านห้วยต้มตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
ทุกคนในหมู่บ้านตื่นแต่เช้ามืดครับ
รวมถึงคุณป้าติโพทานสุขประชา
ที่ตื่นมาเร่งทำอาหารเพื่อไปวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
ส่วนอาหารสำหรับลูกๆเป็นหน้าที่คุณพ่อบ้านครับ
อื้อหือตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับ
อาหารคงจะเริ่มทำได้เยอะแล้ววันนี้ทำอะไรบ้างครับ
จะตำน้ำพริกค่ะ เตรียมตัวจะไปวัด
โอ้โห มีน้ำพริกแล้วก็มีอะไรบ้างครับวันนี้
มีผัดกะหล่ำกับเต้าหู้ค่ะแค่

น้ำพริกตอนนี้เห็นใส่พริกเยอะมากเลยได้ทางจะรสแซ่บมาก

เหมือนจะเป็นน้ำพริกที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ
ค่ะ แบบของกะเหรี่ยงค่ะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำ
เห็นอาหารทุกอย่างที่ป้าติโพทำแล้ว
ก็รับรู้ถึงความตั้งใจในการทำบุญเป็นอย่างมากครับ

ป้าติโพบอกว่าต้องช่วยกันแล้ว เดี๋ยวไปวัดไม่ทันครับ
ผมจึงอาสาตำน้ำพริกกะเหลี่ยงให้
ไม่ยากเลยนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ไม่ขอปรุงนะครับ
เกรงจะเสียชื่อสูตรน้ำพริกของชาวกะเหรี่ยงเขา อะอันนี้เสร็จแล้วใช้ได้ไหมครับ พอได้แล้วเนาะอันนี้เสร็จหรือยังครับต้องใส่อะไรครับ ถั่วเน่าไหนครับอ๋อ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยใช่ไหม ใช้ใช้ได้แล้ว ค่ะต้องใส่ถั่วเน่าอีกค่ะ ค่ะ
นอกจากน้ำพริกกะเหลี่ยงสูตรเด็ดแล้ว
ยังมีถั่วต้มและผัดกะหล่ำใส่เต้าหู้

ในเวลาที่ฟ้าเริ่มสางพอดี
หากชายและหญิงเดินไปวัดพร้อมกัน
ต้องให้เกียรติผู้ชายเดินเข้าวัดก่อน

ปฏิบัติกันมาแต่บรรพบุรุษครับ
ระหว่างนี้ก็เห็นเพื่อนบ้านหลายคน

เพราะส่วนใหญ่อพยพมาจากดอย

ที่เคยไปทุดงสั่งสอนชาวกะเหรี่ยงถึงบนดอยเลยนะครับ
จนเกิดศรัทธาต่างหันมาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด

จากนั้นก็จะไปที่ศาลาใส่บาท

ซึ่งตัดเย็บและทอจากผ้าฝ้าย
ด้วยฝีมือตัวเองเป็นที่ระลึก

จากนั้นก็ไปใส่บาทเรียกว่าใส่บาทหัวข้าว
ที่นี่ก็จะใส่บาตรข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเป็นการใส่ครั้งแรกจะต้องใส่ทีละนิดนะครับ

ผมมารู้ทีหลังนะครับว่าการใส่บาตรหัวข้าวนั้น
เพื่อนำไปไหว้เทวดาเจ้าที่และยุ้งข้าว
เป็นธรรมเนียมที่ชาวกะเหรี่ยงปฏิบัติกันมานานแล้ว
จากนั้นก็จัดอาหารใส่ถ้วยแบ่งเตรียมไว้ถวายพระ
เมื่อเสร็จแล้วก็นั่งรอพระลงมารับบาทครับ
แต่ว่าผมต้องไปนั่งด้านในสาราแยกจากผู้หญิง
จึงได้พบกับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย
บอกว่าคนกะเหรี่ยงที่นี่มาทำบุญที่วัดหนาแน่นแบบนี้ทุกวันครับ
ชาวบ้านที่นี่เข้ามาทำบุญที่วัดเป็นประจำเยอะแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับก็ส่วนใหญ่เราจะมาอย่างนี้ทุกวันครับ
ศรัทธาในหลวงพ่อครูบาวงแล้วก็อยู่ที่ จิตสำนึกของคน
แต่ละคนว่าที่จะมาทำบุญตรงนี้นะครับมาทุกวัน
อาหารที่นำมาที่วัดนี่ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเป็นอาหารเจล้วนครับ

เพราะว่าตรงนี้หลวงปู่เคยบอกไว้ว่าให้พวกเรามาอยู่ตรงนี้
ไม่ให้มาถือศีลกินเจแล้วก็จะได้ไม่เบียดเบียนสัตว์

ชาวกะเหรี่ยงปากยอที่นี่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์เลย
อาหารที่นำมาที่วัดจึงมีแต่น้ำพริกแล้วก็ผักเท่านั้น
พอเสียงระคังดังขึ้นพระสงฆ์ก็ลงมาให้ศิลป์ให้พรครับ
จากนั้นก็จะใส่บาทพระโดยให้ผู้ชายใส่ก่อน

ตามด้วยผู้หญิงที่อาวุโสสูงสุดและก็แต่งงานแล้วด้วย
จะเห็นว่าทุกการกระทำที่ชาวบ้านถือปฏิบัติยังคงเคร่งครัด
โดยเฉพาะการถือศิลป์เข้าวัดทำบุญ

ตามคำสอนของครูบาชัยวงศาพระอริยสงฆ์ที่ชาวกะเหรี่ยงนับถือครับ
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน